คนเขาเห็นว่าเอ๊ะมีผู้ชาย

คือไม่กลับวัดกลับวาเหรอฮะท่านฮะ

พอเห็นแบบนี้ก็เลยไม่กล้าที่จะบอกไงว่า

เขาขอดูบัตรขอดูเอกสารต่างนะ

ใช่ ก็ไม่รู้จะนิมนต์ออกไป
หรือว่ายังนิมนต์ให้อยู่ดี

อยู่ตรงผนโยธินบางเขนตรงนี้ค่ะ

ผู้ชายที่แต่งตัวคล้ายพระเนี่ยค่ะ
กำลังแบบโอ๊ยท่องเน็ตอยู่เลย
ทีนี้พอไปตรวจสอบขอดูเอกสาร

ระบุชื่อสิทธิศักดิ์ชาวมอนเกิดปีสี่ห้า
ปีนี้ปีหกห้าอายุยี่สิบนะคะคุณผู้ชม
แล้วถามว่าไหนมีเอกสารอะไรไหม

ซึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาได้บวชที่
บวชเนรที่วัดแห่งหนึ่งที่สังคลาบุรีของกาญจนบุรีนะคะ

มารักษาโรคภูมิแพ้ที่โรงพยาบาลแถวพระรามสอง

จะเดินทางกลับกาญจนบุรีจะเดินทางยังไง
ก็เลยมาได้แค่แถวบางเขน
นั่งอยู่ในร้านก็เห็นว่าอ้าวร้านก็เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ไม่งั้นกลางค่ำกลางคืนจะให้อัตมาไปที่ไหนมันอันตราย

โอ้เห็นแบบนี้มาสองคืนแล้วค่ะคุณตำรวจ

ตะขิดตะขวงใจแปลกไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
ลูกค้ารายอื่นพอเข้ามาจะนั่งโต๊ะ
อุ้ย เลิกลักเลิกลัก เอายังไงดีล่ะอุ้ย ตกใจ ต้องต้องต้องยกมือไหว้ไหม
หรือจะต้องยังไงดีเลยอยากให้ตำรวจมาตรวจสอบค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยนิมนต์ออกจากร้าน
แล้วก็พาไปส่งที่ขนส่งสายใต้
ให้ท่านเดินทางกลับกาญจนบุรีที่สังคลาบุรีต่อไปนะคะ
อืมนะครับจริงต้องมีใบสุทธินะคุณนะ
ไม่ว่าจะบวชเป็นภิกษุหรือว่าบวชเป็นสามเณรเนี่ยนะฮะ